หัวหน้าคสชใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นะคะ แก้คำสั่งคสชที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้า
เพิ่มโทษค่ะสำหรับกรณีที่มีการค้ามนุษย์เรื่องของการพนัน
ถ้าพบว่าที่ไหนทำผิดจะสั่งปิดนะคะแล้วก็มีโทษจำคุกด้วย
ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศคำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ฉบับที่ สี่สิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นการแก้ไขคำสั่งคสช.ที่ ยี่สิบสองทับสองพัน
ในการกำหนดมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแข่งรถยนต์รถจักรยานยนต์ในทาง
รวมทั้งกำหนดมาตรการในการควบคุมสถานบริการหรือสถานประกอบการ
ที่เปิดให้บริการในลักษณะคล้ายกับสถานบริการไปแล้วปัจจุบัน
มีสถานบริการหลายแห่งยังปล่อยประละเลย

ทำความผิดฐานค้ามนุษย์ในสถานบริการ
ส่งผลกระทบถึงความปลอดภัยของเด็กและเยาวชน
รวมถึงความสงบเรียบร้อยของประชาชน
ก็เลยมีคำสั่งเพิ่มโทษค่ะให้ปิดทันที
ถ้าพบว่าสถานบริการไหนยินยอมหรือปล่อยให้มีการกระทำความผิด
ในเรื่องของการค้ามนุษย์นะคะรวมถึงในเรื่องของการพนันด้วย
ใครที่เปิดก็จะต้องมีการสั่งปิด
แล้วก็ต้องดูแลด้วยในระยะเวลาห้าปีเนี่ยอาจจะถูกเพิกถอนใบอนุญาต
ซึ่งการเปิดให้บริการในเรื่องของการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เรื่องของการขายในสถานที่มันใกล้กับหอพัก
หรือว่าสถานศึกษาเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งคอสช.
ก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะคำสั่งนี้ใช้บังคับ
ตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ